ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปดูความคืบหน้ากรณีที่แรงงานพม่า สิบเอ็ด คน
เช่ารถตู้เหมาคันมาเลยนะคะกะว่าจะกลับบ้านที่พม่ากลับประเทศ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสัมภาระที่เขาขนมากันเยอะ
แล้วก็ไปปิดบังช่องแอร์ก็เลยทำให้ไม่มีอากาศหายใจ
แต่ว่าล่าสุดมีข้อมูลใหม่ออกมาแล้วนะคะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าคือตอนที่ขึ้นรถไปได้สักพัก
มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นการ์ดนะคะเขาก็เลย
บอกว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า
แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันก่อนนะคะ

เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
เป็นเหตุการณ์แรงงานพม่า สิบเอ็ด คนเหมารถตู้โดยสาร
ของนายประเคียงทองพิจิตรอายุ สี่สิบสาม ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไปส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงคราน
แต่พอเดินทางไปถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสี่
ถนนสายเอเชียตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
จุดนี้แหละค่ะแรงงานพม่าซึ่งมีทั้งหมดสิบเอ็ดคน
เป็นผู้ใหญ่สิบคนแล้วก็เป็นน้องเนี่ยเด็กหญิงอายุสองขวบอีกหนึ่งคน
มีอาการอาเจียนค่ะอ่อนแรงค่ะและสุดท้ายก็หมดสติไปนะคะ
คนขับรถตู้แล้วก็ภรรยาที่นั่งอยู่ด้านหน้า
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่มีอาการผิดปกตินะ
ก็พยายามที่จะมาปลุกแรงงานพม่าแต่ไม่มีใครรู้สึกตัว
ตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งสายด่วน หนึ่งหก
ให้รีบนำตัวแรงงานพม่าไปส่งโรงพยาบาลมโนรม
แล้วก็โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะคะ
ซึ่งตอนที่ไปถึงคุณผู้ชมแพทย์เองก็รีบให้น้ำเกลือ
แล้วก็ให้แรงงานพม่านอนพักจนทั้งหมดเริ่มมีอาการดีขึ้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เองสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจาก
เรื่องของสัมภาระที่ขนกันมาเยอะไปปิดบังช่องแอร์
ก็เลยทำให้แรงงานพม่าที่นั่งอยู่ในรถตู้โดยสาร
โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังเริ่มขาดอากาศหายใจ
แต่แรงงานพม่าให้ข้อมูลที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยตรงกันนะ
ไม่ค่อยตรงกับข้อมูลเบื้องต้นที่บอกว่ามีสัมภาระวางปิดช่องแอร์
แรงงานพม่ายืนยันตรงกันบอกว่าขณะที่โดยสารมากับรถตู้คันเกิดเหตุเนี่ย
ได้กลิ่นแก๊สอบอวนไปทั่วภายในรถหลังจากนั้นทุกคนก็หมดสติไป
ทีนี้ไปพูดคุยกับนายจอมินอูอายุสามสิบสี่ปี
เป็นแรงงานพม่าที่ก็โดยสารมากับรถโดยสารรถตู้คันนี้เนี่ยนะคะ

บอกว่าตัวเองแล้วก็ครอบครัวห้าคน
ขึ้นรถตู้คันนี้มาจากจังหวัดสุราชธานี
ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีกลิ่นนะยังไม่มีกลิ่นอะไร
ก็จุดนี้แหละเริ่มได้กลิ่นเป็นกลิ่นแก๊สนะคะ

มากับรถตู้คันเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือนายเต็กไข่อายุ ยี่สิบ ปี เป็นแรงงานประมงระบุบอกว่าขึ้นรถตู้คันนี้มาจากปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการพอเข้าไปนั่งในรถตู้คือตั้งแต่เข้าไปนั่งเลยนะรู้สึกเหม็นแก๊สมากๆยิ่งคนขับเหยียบเบรกทีไรกลิ่นแก๊สเนี่ยก็จะยิ่งทวีความ
บอกคนขับรถตู้สุดท้ายทุกคนก็สลบไปเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชายนาฏแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพรถตู้คันนี้แหละค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้แรงงานพม่าอาเจียนแล้วก็หมดสติหรือเปล่า
เพราะว่าขณะเกิดเหตุก็มีสัมภาระวางปิดช่องแอร์
ตอนนั้นอากาศเองก็ร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ
ทีนี้บริษัทรถตู้ได้ให้คนขับรถนำรถตู้กลับมาจากจังหวัดสุราชธานี
แล้วก็นำรถตู้คันใหม่มารับแรงงานพม่าทั้งสิบเอ็ดคน
ออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำตัวส่งต่อที่จังหวัดตาก
โดยที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีสรุปนะ
ไม่มีบทสรุปว่าสาเหตุที่ ที่ทำให้แรงงานพม่าทั้งสิบเอ็ดคน
เขาเป็นลมหมดสติไปเพราะอะไร
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ด้วยนะคะมองอีกมุมหนึ่งเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องโดยสารรถตู้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้แก๊ส เป็นเชื้อเพลิง
เราต้องระแวดระวังให้ดีแล้วก็คอยสังเกตนะฮะ

ใช่ค่ะเหมือนแรงงานชาวพม่าเขาบอกเขาได้กลิ่น
แต่ไม่มีใครกล้าบอกคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ